หวาดเสียวกันต่อนะคะ อีกหนึ่งข่าวนะคะครับ
สาววัยสามสิบห้าปีมีอาการเครียดทั้งเรื่องของครอบครัว
ขึ้นไปบนดาดฟ้าของโรงพยาบาลที่แม่รักษาตัวอยู่นั่นแหละนะคะ
อยู่ที่จังหวัดชัยนาฏหวังจะกระโดดฆ่าตัวตาย
แต่ว่าสุดท้ายเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือเอาไว้ได้ก็คือชาร์จในช่วงที่มีการเกลี้ยกล่อม
หญิงสาวคนนี้นั่งห้อยขาแบบนี้แล้วก็เดินไปเดินมา
บนโรงพยาบาลชื่อดังแห่งหนึ่งของชัยนาธ
เจ้าหน้าที่ก็เร่งเอาเบาะไปปูรองก่อนถ้าเผื่อเขากระโดดลงมา
และมีการจัดเตรียมอุปกรณ์ช่วยเหลือเบื้องต้น
เพื่อป้องกันหากหญิงสาวรายนี้กระโดด
จากนั้นทั้งตำรวจสพเมืองชัยนาธ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลพยายามพูดคุย
แล้วก็เกลี้ยกล่อมผ่านไปประมาณสิบนาที
ช่วงที่เกลี้ยกล่อมอยู่นี่แหละเพราะว่าเขาเดินไปเดินมาแบบนี้ไงคะ
ช่วงที่เกลี้ยกล่อมก็มีทั้งพูดคุยอยู่ข้างล่าง
เจ้าหน้าที่รีบขึ้นไปแบบนี้ค่ะอาศัยช่วงที่เผลอนะคะ
ชาร์จจากด้านหลังจับตัวไว้ได้
แล้วก็พยายามเอาตัวออกมาจากจุดเกิดเหตุแบบนี้

หญิงสาวที่จะคิดสั้นนี้นะคะทราบชื่อ
นางสาวปวีนาอ่อนละม่อมอายุสามสิบห้าปี
มีอาการซึมเศร้าประกอบกับมีความเครียดอย่างหนัก
และนอกจากนี้ก็เครียดเรื่องครอบครัวอีกด้วยนะคะ
หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่นำตัวหญิงสาวรายนี้ลงมาจากดาดฟ้า